เพราะว่าบอลเจ็ดสีมันจะมีบางอย่างที่ฟุตซอลเนี่ยสามารถไปใช้ในฟุตบอลเจ็ดสีได้
ผมก็ใช้เรื่องของของการเข้าทำเนี่ยมาจากฟุตซอล
คือจริงๆแล้วก็เล่นทั้งสองอย่างครับ
แต่ว่าช่วงเรียนเทพศิรินเนี่ยฟุตซอลยังไม่เข้ามา

แล้วก็พอจบจากเทพศิรินทร์ก็เล่นสโมสร
สโมสรแรกที่มาเล่นก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ตอนนั้นมันเป็นเยาวชนการท่าเรือบอลใหญ่
แล้วก็เล่นชุดใหญ่อยู่ประมาณสี่ปี

ซึ่งรายได้จริงแล้วเนี่ยมันมันมันไม่แตกต่างกัน

รายได้ก็จริงๆแล้วอะดีดีกว่า

แต่ว่าก็เล่นอย่างนี้สองอย่างมาสักพักหนึ่งจนมีลีก

เหมือนสมาคมเขาบังคับต้องต้องเลือก

แต่ว่าพอเขาให้เลือกว่าต้องมาเล่นฟุตซอลหรือฟุตบอลใหญ่

ก็เลยเบนเข็มตัวเองมาเล่นฟุตซอลเต็มตัว

รายได้มันก็ดีกว่าเราไปเล่นฟุตบอลใหญ่

มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจไม่ยากที่จะที่จะมาเล่นฟุตซอล
จริงผมเนี่ยไม่เคยไม่เคยทำทำโค้ชฟุตบอลใหญ่
แต่เคยเล่นฟุตบอลใหญ่มาแบบลีกสูงสุดอะ

แต่คราวนี้ผมก็มีรุ่นพี่ที่เล่นด้วยกัน

เขาก็ได้เข้ามาทำทำงานโค้ชที่เทพศิรินทร์

ก็เป็นรุ่นพี่ที่ใกล้กันเล่นบอลใกล้กัน
อันนี้ก็ก็คุยกันพักหนึ่งแล้วว่าว่า

แล้วมันเหมือนว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ก็เลยติดต่อผมมาว่าให้กลับไปช่วยได้ไหมไปช่วย

เพราะว่าบอลเจ็ดสีมันจะมีบางอย่างที่

ว่าเขาอาจจะมีมุมมองที่คล้ายกับผมมาว่า

ที่ ฟุตซอลเนี่ยสามารถไปใช้ในฟุตบอลเจ็ดสีได้
ผมก็ใช้เรื่องของของการเข้าทำเนี่ยมาจากฟุตซอล
แล้วก็ การเพส จากฟุตซอล

เกจิทุกสำนักเนี่ยให้อัสสัมทนเต็งหนึ่งนะ
ผมเนี่ยไม่ไม่ได้รู้ว่าว่าบอลนักเรียนเป็นยังไงมา

คนนี้ทีมชาติอันนี้ดัชกรนะ
อันนี้เดี่ยวนะกิติพงษ์ บางภูงาอะไรเงี้ย

เราไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมชาติมาอยู่ที่อสัมทนหมด

รู้รู้แล้วเพราะว่าพี่ให้ข้อมูลมาว่า

จริงก็ ยอมรับว่าเป็นรอง
เพราะว่าในบรรดา สามสี่ ทีมเนี่ย
ถ้าวางจริงเทพศิรินเนี่ยที่สี่แน่นอน
ที่หนึ่งเนี่ยผมให้เลยอัสสัมธนที่สองท่าข้าม

เพสแดนบนบีบแดนบนแล้วก็เอาประตูขึ้นมาช่วย
ผมยังมองว่าศักยภาพของของนักกีฬา

ยังไม่เท่าอสสัมทน

แต่ว่าวันนี้เรามากลับมาใน

แบบวันหนึ่งเรากลับมาสร้างชื่อเสียง
ในฐานะอีกแบบหนึ่งให้กับโรงเรียนได้อะไรเงี้ย
ผมอยากให้ให้ฟุตบอลสนใจ
คนในวงการฟุตบอลสนใจสนใจ small size มากกว่า
ผมไม่อยากเป็นเป็นโค้ชใหญ่ที่ผมบอกอะผมเป็นโค้ชใหญ่ไม่ได้
บางทีคนเรามันต้องรู้ศักยภาพตัวเองครับ

แต่ผมอยากจะให้ฟุตบอลใหญ่เล็งเห็นและมองเห็นความสำคัญของ small size
ซึ่งพวกคุณก็ก็สอนสมอสายอยู่
อยากจะให้พวกคุณเปิดโอกาสให้ให้โค้ชอย่างฟุตซอลเนี่ยเข้าไปช่วยเป็นทีมงานในทำทำ small size นะครับ
หรือว่าคุณต้องการอะไรเนี่ยเสนออะไรกันได้พูดคุยกันได้
เพราะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องจบที่โค้ชใหญ่
ต้องการแค่นี้เองคือหวังว่าให้ฟุตซอลเป็นไปส่วนหนึ่ง
แล้วโค้ชฟุตซอลแต่ละคนจะมีทางเลือกมีโอกาส มีโอกาสที่จะเติบโตไปในเส้นทางฟุตบอลใหญ่ได้บ้าง
ซึ่งวงการฟุตซอล ก็ลุกก็เห็นกันอยู่ เส้นทางมันน้อย เส้นทางให้โค้ชมันน้อย
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกอีกอีกเส้นทางหนึ่งที่ให้โค้ชฟุตซอลเนี่ยเขาได้เติบโต
หรือเขาได้ แสดง ศักยภาพบางอย่างหรือได้ทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันได้หลากหลายกว่านี้